การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยรอบนี้รอบที่สามเนี่ยนะคะ
จุดกำเนิดต้นมาจากคลัสเตอร์ทองหล่อ
ก็คือสถานบันเทิงต่างที่มีการรวมกลุ่มกันของคนหมู่มากเนี่ยนะคะ
และตอนนี้กระจายไปทั่วประเทศนะคะ
และไปถึงที่จังหวัดตากหนึ่งในผู้ป่วยที่ติดโควิด สิบเก้า จากทองหล่อเนี่ย
เขาเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดตากไปเสียชีวิตที่จังหวัดตากนะคะ
ดูเกี่ยวกับผู้ป่วยสะสมกันก่อนนะคะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายนที่ผ่านมาที่จังหวัดตากนะคะ
เฉพาะตากนะคะสิบสามรายค่ะ
โดย สิบเอ็ด รายรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
และรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดนะคะ
ทั้งนี้กลุ่มคลัสเตอร์ทองหล่อซึ่งเป็นการแพร่ระบาดของรอบสาม
ผู้ป่วยรายแรกเป็นผู้ชายอายุ สามสิบแปด ปีมีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ
อาการคือ ไอ คันปวดตัว
มีประวัติเมื่อสิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ไปสัมผัสผู้เสี่ยงสูงซึ่งเป็นญาติกันอีกจำนวนสามคนด้วยกันนะคะ
พี่สาวพี่เขยและหลานชายทำให้ทั้งสามคนที่บอกมา
พี่สาวพี่เขยและหลานชายตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทุกคน
สำหรับผู้ป่วยรายแรกนี้นะคะที่เดินทางกลับจากกรุงเทพ
กลับบ้านที่จังหวัดตากเนี่ยแรกรับอาการปกติค่ะ
พูดได้ตามปกติเลยแต่เนื่องจากผู้ป่วยรายนี้
มีน้ำหนักตัวมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม
มีโรคประจำตัวด้วยเบาหวานความดัน
ทำให้โรคเกิดความรุนแรงมากขึ้น

ต้องใช้ท่อช่วยหายใจไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ
ล่าสุดเช้านี้ สิบหก เมษายนที่ผ่านมามีรายงานว่าเสียชีวิตแล้ว
นับเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายแรกของจังหวัดตากที่เสียชีวิตค่ะ

สี่ชั้นใส่ไว้ในโลงนำไปชาปนกิจที่เมนวัดมณีบรรพตอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
ส่วนจังหวัดอื่นๆนะคะก็ยังมีความกังวลเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดชลบุรี
วันนี้วันเดียวค่ะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสามอะ